ร่างของผู้เสียชีวิตที่เป็นเด็กนะคะก่อนทำพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันพรุ่งนี้
จะถูกเปลี่ยนชุดเป็นชุดอาชีพในฝันของเด็กๆค่ะ
สำหรับการเปลี่ยนชุดนะคะจาก ชุดที่เด็กๆใส่
เป็นชุดที่เป็นอาชีพในฝันนะคะญาติของเด็กคนหนึ่งในจำนวนผู้เสียชีวิต
อยากให้บอกว่าอยากให้ลูกใส่ชุดตำรวจนะคะก่อนที่จะทำพิธีชาปนกิจ
เพราะว่าลูกอยากเป็นตำรวจอยากให้ลูกไปสู่สุขติแบบมีอนาคตตามอาชีพที่เขาใฝ่ฝัน
แต่เนื่องด้วยระยะเวลากระชั้นชิดที่จำเป็นต้องใช้ในพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันพรุ่งนี้แล้ว
จึงได้สอบถามญาติของเด็กทั้งหมด ยี่สิบ ศพว่าต้องการเปลี่ยนชุดหรือไม่
หลายคนต้องการจะเปลี่ยนเป็นชุดอาชีพในฝันนะคะ อย่างเช่น ชุดเสื้อกราวของคุณหมอสีขาว
ชุดอวกาศและชุดนักบินอวกาศสีส้ม ชุดคุณครูสีกากี ชุดทหารหลายรูปแบบ
ชุดฝึกลายพรางชุดเครื่องแบบเต็มยศของทหารอากาศทหารบกทหารเรือ
และชุดตำรวจเป็นต้นนะคะซึ่งทั้งหมดประมาณยี่สิบชุด
ไซส์ของเสื้อผ้าก็จะยึดตามขนาดตัวของเด็กแต่ละคนนะคะซึ่งมีอายุตั้งแต่ สองถึงสี่ ขวบ
ในจำนวนนี้มีน้องอายุแปดเดือนที่ยังอยู่ในท้องคุณแม่ซึ่งเป็นครู
ก็จะตัดเย็บให้ใหม่เป็นชุดตำรวจชายไซส์เล็กค่ะ ซึ่งญาติของเด็กที่เสียชีวิตบางคนนะคะ
บอกว่าไม่ต้องการเปลี่ยนชุดให้ลูกหลานแต่จะเตรียมชุดมาเอง
และขอชุดอาชีพในฝันไว้เพื่อเผาให้ด้วยซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลและเป็นความสบายใจของญาติ
ที่ต้องการส่งลูกหลานสู่สุขตินะคะส่วนเรื่องการหาชุดนะคะ
ได้มีการประสานร้านขายชุดเด็กในจังหวัดลำปาง ซึ่งมีชุดพอดีและยินดีจะจัดส่งมาให้พร้อมกันที่จังหวัดอุดรธานีภายในวันนี้ค่ะ
ในวันพรุ่งนี้กู้ภัยมูลนิธิส่งเสริมธรรมอุดรธานีจะไปรับชุดทั้งหมดที่จังหวัดอุดรธานี
และนำมาให้ที่วัดราชสามัคคีวัดศรีอุทัยในจังหวัดหนองบัวลำพู
และเปลี่ยนให้ตามความสมัครใจของญาติก่อนจะทำพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ขณะที่พระครูบุญโฮมสุกกาโมท่านเจ้าอาวาสวัดศรีอุทัยนะครับ
เปิดเผยถึงการเตรียมทำพิธีเปลี่ยนชุดให้กับเด็ก ยี่สิบ ศพว่า
คือท่านยอมรับนะว่ามีกู้ภัยประสานมาจริง ว่ามีคนใจบุญนะครับ
เปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับเด็กที่เสียชีวิตตามความฝันของเด็กแต่ละคน
แล้วได้สอบถามผู้ปกครองของเด็กบ้างแล้วบางคนก็ยินยอม
แต่เรื่องดังกล่าวอยู่ระหว่างการเสนอไปยังกระทรวงวัฒนธรรมครับ
ซึ่งดูแลเรื่องของพระราชพิธีและยังไม่มีคำสั่งใดๆมานะครับ
แต่ถ้าหากกระทรวงวัฒนธรรมระบุว่าทำไม่ได้ก็คงไม่ทำครับ
ในการในส่วนของธรรมะนะครับ เกี่ยวกับการแต่งกายนั้นอาจจะไม่สำคัญนะครับ
ในการแต่งกายให้ศพนั้นอาจจะไม่สำคัญในทางธรรมะ
เพราะรู้แล้วว่าถึงจะแต่งอย่างไรก็ไม่สามารถที่จะทำให้จิตใจดวงวิญญาณดวงนั้นได้ดีขึ้นมาได้
เพราะเขาไม่รับรู้อะไรแล้วเป็นแค่สังขารที่ปราศจากวิญญาณ
แต่ญาติผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็เข้าใจกันไปเองว่าลูกจะต้องได้เป็นอย่างนั้นลูกจะต้องได้เป็นอย่างนี้
นะอันนี้คือเป็นความคิดของปุถุชนที่ยังไม่เข้าถึงธรรมอย่างแท้จริงครับ